คุณผู้ชมมาดูกันที่ครอบครัวนี้กันดีกว่านะคะ

ที่ทราบกันนะคะก็เป็นคู่รักคู่แรกเลยนะคะ
ที่ออกมาบอกว่าตัวเองติดเชื้อโควิดค่ะ

ทั้งคู่ก็ต้องเข้ารับการรักษาเป็นเดือนกว่าจะหายค่ะ
ล่าสุดนะคะทั้งสองก็ได้ไปตรวจสุขภาพอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตรวจเช็คปอดอีกครั้งอย่างละเอียดเพื่อดูความเสียหาย
แล้วก็เช็คว่าจะกลับมาสู่สภาวะปกติแล้วหรือยังค่ะ
โดยนักแสดงสาวก็ได้โพสต์คลิปนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยค่ะ
ค่ะ ซึ่งเห็นคลิปแล้วนะคะ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรค่ะ แต่พออ่านแคปชั่นเข้าไป โอ้โห คุณผู้ชมทำเอาชาวเน็ตเนี่ยเป็นห่วงกันยกใหญ่เลยค่ะ ค่ะ
เพราะเธอเขียนบอกว่าสรุปว่าถุงลมยังเป็นแผลนะคะที่ยังไม่หายดี
ทำให้การแลกเปลี่ยนออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ของปอดเนี่ยทำงานอยู่แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ
ต้องคอยตรวจต่อไปว่าจะหายกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าค่ะ
ถึงว่าทำไมเวลาวิ่งออกกำลังกายแค่จ๊อกกิ้งก็เหนื่อยมาก
ส่วนคุณสามีเนี่ยหายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐพยายามโทรศัพท์หาผู้จัดการส่วนตัวของคุณลีเดียค่ะ
แต่ยังติดต่อไม่ได้นะคะก็เลยสอบถามไปที่ผู้จัดการส่วนตัวของคุณแมททิวนะคะ
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยลีเดียไม่ได้กังวลอะไรมากนะคะ
ตอนนี้ก็พักฟื้นร่างกายงดออกกำลังกายไปก่อนค่ะ
พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็หลีกเลี่ยงพวกฝุ่นควัน

ส่วนการรักษาจะต้องอยู่ในดุลพินิษฐ์ของแพทย์
และขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ด้วยนะคะ
นั่นก็แปลว่าเราก็ต้องกาดอย่าตกนั่นเองเนาะใบ
ต้องแล้วเพราะฉะนั้นแล้วนะคะคุณผู้ชม
ยังไงซะหน้ากากอนามัยยังคงเป็นสิ่งจำเป็น